ตัวเลขผู้ติดเชื้อเราก็ตามกันต่อนะครับ
คลัสเตอร์ชุมชนเราก็ตามกันต่อเช่น เดียวกันนะครับใช่ ค่ะ
ยี่ห้อไหนมาประเทศไทยแล้ว
และมีการเปรียบเทียบประสิทธิภาพอย่างไร
ล่าสุดหมอยงออกมาบอกนะครับว่า
ตัวเลขหรือว่าเปอร์เซ็นต์ประสิทธิภาพของวัคซีนเนี่ย
แต่ละชนิดแต่ละยี่ห้อมันอาจจะเอามาเทียบกันไม่ได้
เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย
ทดลองก็ไม่ได้ทดลองในที่เดียวกัน

ไม่ได้ทดลองในกลุ่มคนไข้เดียวกันด้วยนะครับ
ดังนั้นจะเอามาเปรียบเทียบว่าวัคซีนนี้
ได้ประสิทธิภาพ หกสิบเปอร์เซ็นต์ บ้างละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออันนึง เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์บ้างละ

เรื่องยาฟาวิพิราเวียที่สำคัญมากสำหรับผู้ที่ป่วยโควิดสิบเก้า
ก็ดูจะเป็นทิศทางที่ดีของประเทศไทยนะคะ
ว่าหลังจากนี้ไทยเตรียมที่จะผลิตเพื่อใช้เองได้แล้ว

เพราะว่าถ้าเราคว่ำสิทธิบัตรที่มีการขอจากญี่ปุ่น
ทำให้ไทยอาจจะผลิตเองได้

อีกอย่างนะฮะกระจายยาให้แก่ผู้ป่วยได้
มันเป็นเรื่องของความมั่นคงทางยาในประเทศไทยด้วย

ตัวเลขของผู้ป่วยผู้ติดเชื้อโควิดรายใหม่
ประจำวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้

เพิ่มขึ้นอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ราย
อดผู้เสียชีวิตยังคงต้องติดตาม
นั่นก็คือ สิบแปด รายนะครับ

เราก็ต้องรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบนะ
คือหายรายวันอยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า รายนะครับ
ส่วนยอดผู้ติดเชื้อสะสมในบ้านเรา
ตั้งแต่ระลอกแรกสองปีก่อน
จนถึงปัจจุบันนี้ก็คือ เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อยสิบเอ็ด ราย
ส่วนยอดผู้เสียชีวิตสะสม
ตั้งแต่ที่ประเทศไทยมีโควิดขึ้นมานะครับ
ก็คือ สามร้อยสามสิบหก ราย
นี่คือตัวเลขล่าสุดที่เรานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบกันก่อนเลย

โมงครึ่งค่ะเดี๋ยวสวบคมีการแถลงถึงเรื่องนี้นะคะ

เรามาต่อกันที่คลัสเตอร์ของคลองเตยกันนะฮะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีความคืบหน้านะ
ทั้งในการที่จะตรวจสวอปนะครับ

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเริ่มทยอยฉีดวัคซีน

ให้กับคนในชุมชนคลองเตยกันบ้างแล้วนะครับ

จากการตรวจหาเชื้อเชิงรุกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน
จนถึงวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อย
ได้มีการตรวจประชาชนชุมชนคลองเตยแล้วจำนวน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ราย
พบผู้ติดเชื้อ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ราย คิดเป็นร้อยละ หก นะครับ
แล้วก็พบไม่ติดเชื้อ สองพันสี่ร้อยแปด ราย
นะครับก็คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดเก้าเก้า นะครับ
สำหรับผู้ติดเชื้อทั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ราย
ก็แยกเป็นชุมชน เจ็ดสิบ ไร่มี ยี่สิบเอ็ด รายนะครับ
ชุมชนริมคลองวัดสะพานมี ยี่สิบเก้า รายนะครับ
ชุมชนพัฒนาใหม่มีถึง สี่สิบเก้า รายนะครับ
แล้วก็ชุมชนวัดสะพานคลองเตยสี่คลองเตยนะฮะมีสี่ราย
ส่วนที่ชุมชนตลาดคลองเตยเนี่ยนะครับก็มีผู้ติดเชื้อ ห้าสิบเอ็ด รายนะครับ

จะเร่งขยายศักยภาพการตรวจหาเชื้อเพิ่ม
ให้ได้วันละ สี่พันห้าร้อย ราย
ก็ตรวจได้สักประมาณวันละพันราย
และเพิ่มขึ้นมาเรื่อยวันละ สองพัน รายบ้าง สามพัน รายบ้าง

จะทำเต็มที่ครับ สี่พันห้าร้อย รายต่อวัน

แล้วก็ควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดให้เร็วที่สุดนะครับ
ดูเรื่องของการฉีดวัคซีนกลุ่มเสี่ยงในชุมชนกันหน่อยนะคะ
เมื่อวานนี้ก็มีผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีน
เพิ่มเติมอีก สองพันสิบ ราย

กับที่บริเวณลานหน้าโลตัสพระรามสี่
ส่วนวันนี้ก็ตั้งเป้าเพิ่มขึ้นค่ะ

ซึ่งทางกรุงเทพมหานครบอกว่าขอเวลาหน่อยนะ

ทางกรุงเทพมหานครจะควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า

ท่านผู้ว่าให้คำมั่นเอาไว้แบบนี้

คนก็แบ่งเป็นจุดละ หนึ่งพันห้าร้อย คนนั่นเองนะคะ
เออนะครับซึ่งก็แน่นอนนะครับ
ว่าทางพื้นที่ของกรุงเทพนคร
ก็ทำงานกันอย่างเต็มที่
ในการที่ทั้งตรวจเชิงรุก
แล้วก็ในการที่จะฉีดวัคซีนให้กับประชาชนนะครับ
พูดถึงเรื่องของภาพใหญ่ในการฉีดวัคซีนซะหน่อยนะฮะ
เพราะว่านี่ องค์การเพศรัชกรรมนะครับ
รวมทั้งสิ้นรับมาแล้วในบ้านเรา สามล้านห้าแสนโดส
ก็เตรียมที่จะเร่งฉีดกันแล้วนะครับ
เพราะวันนี้ที่เขตปลอดอากรและคลังสินค้า
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ
ทางด้านผู้มนวยการองค์การเพศรัชกรรม
ส่งตรงมาจากประเทศจีนนะครับ
มาถึงบ้านเราแล้วตรวจสอบเก็บรักษา
แล้วก็กระจายในเรื่องของวัคซีนให้เร็วที่สุดนะครับ
นี่คือเรื่องของวัคซีนนะครับ

ส่วนกรณีที่มีสอสอในเขตคลองเตย
แล้วก็มีประชาชนร้องเรียนเข้ามาบอกว่า

บัตรคิวให้กับพักพวกตัวเองให้ได้ฉีดวัคซีนก่อน
ทีนี้เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่ไปถามผู้ว่าเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม

ไม่มีการล็อกคิวหรือว่าให้บัตรคิวใครเป็นพิเศษ
และทุกคนในชุมชนคลองเตยก็เป็นกลุ่มเสี่ยง
เข้าข่ายเกณฑ์อายุที่ต้องได้รับการฉีดวัคซีนทุกคน
แต่ว่าการจัดลำดับก่อนหลังเนี่ยคือทางผู้ว่าก็บอกแล้วนะคะ
ว่าให้อำนาจประธานชุมชนแต่ละชุมชนเนี่ย
ด้วยความที่ประธานชุมชนสัมผัสใกล้ชิด
ประธานชุมชนก็เอามาเลยส่งรายชื่อมา

ว่าบ้านไหนเสี่ยงสูงที่สุดก่อนเพื่อที่จะมาฉีดวัคซีน
โดยผู้ว่าย้ำนะคะว่านักการเมือง
ไม่ใช่ผู้ที่มีหน้าที่มาวินิจฉัยว่าใครควรได้ฉีดวัคซีน
แต่ว่าเรื่องนี้เป็นหน้าที่ของแพทย์นะคะ
ครับก็ว่าด้วยกันที่ชุมชนคลองเตยกันต่อนะฮะ
เพราะว่าถือว่าเป็นชุมชนใหญ่แล้วก็เป็นชุมชนที่เป็นโมเดลนะ
ในการที่เราจะเฝ้าระวังเรื่องของโควิด๑๙
ในชุมชนต่างทั่วประเทศด้วยนะครับ
ทีนี้ครับนอกจากทางหน่วยงานภาครัฐแล้ว
หน่วยงานภาคเอกชนแล้วก็ในส่วนของมูลที่ต่าง
ก็ทำงานร่วมกันในพื้นที่ชุมชนนี้เยอะนะครับ
ดูแลเรื่องของสวัสดิภาพต่าง
และที่สำคัญโดยเฉพาะในช่วงการประบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ
ทางด้านของครูประทีพหรือว่านางประทีพอึ้งทรงธรรมฮาตะนะครับ
ก่อตั้งแล้วก็เลขาธิการมูลที่ดวงประทีป
ก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับ

ที่ทางมูลที่ทำงานเชิงรุกลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวชุมชนคลองเตย
พบว่าในชุมชนยังมีคนรอความช่วยเหลืออยู่อีกเยอะเลยคุณ
แล้วก็ยังเข้าไม่ถึงความช่วยเหลือเป็นจำนวนมากนะครับ
ซึ่งทีมงานทุกคนกว่าร้อยชีวิตที่เข้าไปในพื้นที่
ก็บอกว่าไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวอันตราย
แล้วก็ทิ้งชาวคลองเตยไว้ไม่ได้นะครับ
ถ้าทิ้งชาวคลองเตยให้นอนรอความช่วยเหลือ
ก็เรียกว่าเป็นการนอนรอความตาย
ดังนั้นครับการช่วยเหลือต้องเข้าไปให้ถึง
คุณดูสินี่ฮะเจ้าหน้าที่จากมูลที่ดวงประทีปนะฮะ
ทำงานกันอย่างเต็มที่สวมใส่เสื้อกันฝนนะ
ใช่ฮะใส่ได้ไม่กี่ครั้งเสื้อกันฝนแบบนี้ก็ขาดนะครับ
ถุงไม้ถุงมือใส่ซ้ำกันทุกวัน

ใช่ค่ะแล้วก็ที่ต้องเข้าไปช่วยเหลือแบบนี้
เพราะว่าที่มูลนิธิบอกว่าชาวชุมชนเองก็ต้องกินก็ต้องใช้
ดังนั้นค่ะแบ่งเวลาลงพื้นที่วันละสองชั่วโมง
เช้ารอบนึงเย็นไปรอบนึง
แล้วทีมข่าวของเราก็มีโอกาสได้พูดคุยกับครูประทีพนะคะ
ครูประทีบบอกด้วยบอกว่าในพื้นที่เนี่ย
ยังเจอปัญหาเรื่องของการรับตัวคนที่ติดเชื้อไปรักษาต่อเนี่ย

ทีนี้เสียงสะท้อนของครูประทีพก็เลยบอกว่า
อยากจะขอวิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เร่งประสานรับผู้ป่วยออกจากชุมชนให้เร็วที่สุด
จะเป็นการช่วยชีวิตคนในชุมชนอีกหลายหมื่นคนที่ไม่ได้ติดเชื้อด้วย
ครูประทีพถึงขนาดยกมือไหว้นะคุณ

ยกมือไหว้ขอบคุณทุกหน่วยงานทุกความช่วยเหลือ
ทุกน้ำใจทั้งภาคประชาชนด้วยนะครับ
ส่งมาให้หลังจากที่มีการเผยแพร่ข้อความประชาสัมพันธ์ออกไปนะครับ
แล้วก็แน่นอนนะฮะทางมูลที่เองก็ทำงานร่วมกับไทยรัฐทีวีของเราด้วยนะครับ
คือทางไทยรัฐทีวีของเราก็เผยแพร่ข้อความประชาสัมพันธ์

เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ชุมชนคลองเตยนะครับ
ทำให้มีคนนำสิ่งของและเงินมาบริจาคเป็นระยะเลย
คุณเข้าของจำเป็นที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวัน
ข้าวสารอาหารแห้งเครื่องปรุงรสต่าง
เพิร์สเด็กกระดาษทิชชู่อะไรอย่างนี้นะฮะ

อกจากนั้นนะครับก็มีพวกอุปกรณ์ทางการแพทย์ด้วย
คืออุปกรณ์ทางการแพทย์ก็จะเป็นพวกเครื่องตรวจวัดระดับออกซิเจนในเลือด

ที่ทางมูลนิธิดวงประทีปบอกนะ
บอกว่าอยากได้สักประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ตัว
จะเอากระจายไปยังชุมชนต่าง

แล้วก็จะต้องสำรองเอาไว้ฉุกเฉินที่มูลนิธิด้วยส่วนหนึ่ง
รวมถึงจะเอาไว้ที่วัดสะพานด้วย
นอกจากเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วแล้วคุณผู้ชม
อีกอันหนึ่งที่สำคัญมากแล้วก็ราคาสูงเหมือนกันนะคะ
ก็คือเครื่องช่วยหายใจอันนี้จำเป็น
ถ้าเกิดว่ามีผู้ป่วยฉุกเฉินอย่างน้อยจะได้ช่วยชีวิตได้
แล้วเดี๋ยวจะเอาไปติดตั้งเอาไว้ที่วัดสะพานนั่นเองค่ะ
ใช่นะครับเพราะว่าที่วัดสะพานจะเป็นศูนย์พักคอยนะ
ในการที่จะแยกผู้ติดเชื้อออกมาคอยที่นี่ก่อนนะครับ
ส่วนนี้ที่ทีมข่าวเราเข้าไปนะฮะแล้วก็ทางมูลที่เข้าไปเนี่ย
คือบ้านหลังนี้มีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
และยังต้องรักษาตัวอยู่ภายในบ้านเลยคุณ

แต่ทีนี้พอทางมูลที่เข้าไปสำรวจตรวจสอบแล้ว
ก็ช่วยเหลือคนที่ติดโควิดสิบเก้าออกมายังศูนย์พักคอยที่วัดสะพาน
แล้วก็เตรียมส่งต่อไปที่ถ้าไม่โรงพยาบาลสนาม

ค่ะเอาอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมเรานำเสนอข่าวมาแบบนี้แล้ว
คุณผู้ชมที่นั่งดูข่าวเที่ยงไทยรัฐอยู่ตอนนี้
คิดในใจว่าฉันพอมีกำลังฉันอยากจะช่วยเหลือคนเหล่านี้
สามารถเอาของมามอบให้ได้นะคะ
มาที่ไทยรัฐทีวีที่ถนนวิภาวดีได้เลย
เดี๋ยวเราจะรวบรวมจัดส่งไปให้ยังมูลนิธิดวงประทีป
ของครูประทีพเพื่อไปกระจายต่อถึงมือชาวชุมชน
หรือบางคนบอกว่าอาจจะอยู่ใกล้สะดวกกว่า
ไปที่มูลนิธิได้ไหมได้นะคะ
อยู่ที่เลขที่ สามสิบสี่ ถนนอาจนรงค์ที่คลองเตยกรุงเทพค่ะ
รวมถึงใครอยากจะโทรศัพท์ไปสอบถามก่อนนะคะ
ว่าจะต้องการอะไรขาดเหลืออะไรเพิ่มเติมไหม
จดเบอร์โทรศัพท์ได้เลยค่ะให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้นะคะ

โทรไปได้รวมถึงโทรศัพท์มือถือนะคะ

นี่เราขึ้นที่หน้าจอให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ

ก็สามารถโอนเงินเข้าบัญชีของมูลที่ดวงประทีพนะครับ

หมายเลขบัญชีครับ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ หก สาม สาม หก ห้า นะครับ
ก็ไทยรัฐทีวีของเราก็ในฐานะสื่อนะครับ

ให้คนไทยได้ร่วมผ่านวิกฤตในครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับ
รวมทั้งส่งพลังไปให้ชาวชุมชนคลองเตย
และชุมชนไทยทั่วทั้งประเทศเลยนะครับ
ให้สู้กับวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า

ก็ยังว่าที่เรื่องของชุมชนคลองเตยกันต่อนะครับ
การคัดแยกผู้ป่วยออกมาเพื่อรับการรักษานะครับ
ไม่ว่าจะผู้ที่มีอาการหนักหรือมีอาการเบาก็ตาม
แต่ทีนี้มันมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการให้ยา
ยาที่เราพูดถึงตอนนี้พูดถึงกันทุกวันเลย
ก็คือยาฟาวิพิราเวีย

คือผู้ว่าเคยออกมาบอกแล้วแหละว่าจะให้ยาฟาวิพิราเวีย

แล้วก็มีเพจเกี่ยวกับหมอออกมา
คือเหมือนกับบอกว่าท้วงติงนิดนึงว่า

ใช่ถ้าเราไปเริ่มให้ยาตั้งแต่ผู้ที่ติดเชื้อ
แต่ยังไม่มีอาการเนี่ยก็หนึ่งเดี๋ยวยาเราจะไม่พอนะสองเอ๊ะผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการเนี่ย ถ้าหลังจากนั้นแล้วมีอาการต่อ
เนี่ย และเขาได้กินยาไปตั้งแต่ต้น หลังจากนั้นเขาจะดื้อยาหรือเปล่า อันนี้ ทางการแพทย์เขาก็เป็นห่วงเหมือนกัน ค่ะ ใช่ ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของการให้ยาตั้งแต่กลุ่มผู้ติดเชื้อ
กลุ่มสีเขียวแล้วก็ปริมาณยาที่มีจำกัดอยู่ในบ้านเรา
นะฮะผู้ว่าเนี่ยว่ายังไงคุณ
มีการประชุมกันเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชม

กันเกี่ยวกับแนวทางบริหารจัดการการใช้ยาฟาวิพิราเวียเนี่ยนะคะ
ไม่ได้แค่ประชุมในแค่กรุงเทพนะคือประชุมกับแพทย์ผู้ที่เชี่ยวชาญด้วย
ทีนี้ค่ะก็สรุปออกมาแล้วว่าทางกรุงเทพมหานคร
จะจ่ายยาฟาวิพิราเวียให้กับกลุ่มที่เป็นสีเขียว
หรือว่ากลุ่มที่อาการน้อยนี่แหละค่ะ
ซึ่งที่ประชุมเห็นตรงกันเลยนะ
ว่าควรที่จะให้ยาฟาวิพิราเวียกับกลุ่มผู้ป่วยสีเขียว

คือไม่ใช่ทุกคนที่เป็นผู้ป่วยสีเขียวจะได้รับยา
จะต้องเป็นกลุ่มผู้ป่วยสีเขียวที่ทางคุณหมอประเมินแล้ว
อาจจะมีปริมาณไวรัสในร่างกายมากกว่าคนอื่น
หรืออาจจะมีปัจจัยที่มันส่งผลต่อการลุกลามของโรคได้
เอาอย่างเช่น อย่างเช่น กลุ่ม สีเขียวที่มี โรคประจำ ตัว แล้วรอมันปิด หนังสือ วันที่ สิบห้า ถึง จะ
กลุ่มนี้ถ้าเกิดว่าได้รับยาฟาวิตั้งแต่แรกเลยเนี่ย

กลายมาเป็นกลุ่มเหลืองหรือว่ากลุ่มแดง
แต่ทีนี้ดอกจันทร์ที่สำคัญค่ะ
ก็ต้องขึ้นอยู่กับความยินยอมของตัวผู้ป่วยเองด้วย
แล้วก็ดูตัวเลขของยาฟาวิที่ตอนนี้ทางกรุงเทพมหานคร
มีอยู่หน่อยนะคะมีประมาณแสนกว่าเม็ด
แล้วก็อยู่ระหว่างการสั่งซื้อเพิ่มอีกประมาณห้าแสนเมตร
ดังนั้นกรุงเทพมหานครจะมียาฟาวิเนี่ยหกแสนเมตร
ใช่ครับอันนี้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครใช่ไหม
ในพื้นที่ทั่วประเทศใช้หลักการเดียวกันไหมฮะ
ในการที่จะจ่ายยาฟาวิพิราเวียเนี่ย
ให้กับผู้ที่ติดเชื้อโดยที่ยังไม่มีอาการ
ก็ต้องดูนะฮะว่านโยบายของทางภาครัฐเอง
แล้วก็นโยบายในการกระจายยาจะเป็นอย่างไร
แต่มันมีประเด็นประเด็นหนึ่งที่ออกมาเมื่อวานี้
พาดหัวตัวโตเลยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนะ
ว่าเราพาดหัวตัวโตว่าอะไร
ว่าอย่างนี้ครับคว่ำคำขอสิทธิบัตรฟาวิพิราเวีย
ดังนั้นไทยจึงเตรียมที่จะผลิตใช้ได้เอง
อันนี้คือสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับเอาพาดหัวออกมาให้คุณผู้ชมได้ดูเลยฮะ
ทีมงานครับนะฮะคือเมื่อวานนี้นะครับทาง กรมทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยนะฮะ
ก็มีการเปิดเผยออกมาว่าก่อนหน้านี้ที่ทางญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นถือว่าเป็นประเทศที่ผลิตยาต้นแบบ
ใช่ค่ะ เขาคิดค้นเขาผลิตขึ้น
แล้วก็เขาให้ลิขสิทธิ์กับประเทศจีนเท่านั้น
แค่นั้นเองนะฮะแต่ทีนี้ญี่ปุ่นเขาจะมาขอจดสิทธิบัตรในบ้านเรา
ถ้าขอจดสิทธิบัตรในบ้านเรานั่นหมายถึงบ้านเรา
ไม่สามารถที่จะผลิตยาตัวนี้ใช้ได้เอง
เมื่อวานนี้เป็นพาดหัวข่าวออกมาอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนี้
ข้างหลังนี้นะครับคว่ำคำขอสิทธิบัตร
แล้วก็ประเทศไทยเตรียมที่จะผลิตใช้เอง
ใครคว่ำคำขอกรมทรัพย์สินทางปัญญา
เคราะห์เรื่องนี้กันหน่อยนะครับคุณผู้ชมฮะ

งครามโควิดเราต้องว่าด้วยเรื่องของอาวุธสองตัว
นั่นก็คือเรื่องของวัคซีน
วัคซีนนะครับถือว่าเป็นการป้องกันการติดเชื้อ วัคซีนเนี่ยเป็นการป้องกันการติดเชื้อ
แต่ยาฟาวิพิราเวียถือว่าเป็นอาวุธ
ในการฆ่าเชื้อไวรัสในผู้ป่วย ใช่
ขึ้นอยู่หน้าจอคุณผู้ชมมันต่างกันนะ
วัคซีนฉีดให้กับคนที่ยังไม่เป็นโควิด
ยาฟาวิใช้กับคนที่เป็นโควิดแล้ว
เป็นเกราะไงคุณเกราะป้องกัน

เมื่อไหร่ก็ตามที่มีเชื้อในร่างกายของคนแล้ว
ยาฟาวิพิราเวียจะเป็นอาวุธในการฆ่าเชื้อ
แล้วก็รักษาชีวิตให้หายนะครับ
ทีนี้ครับในเรื่องของยาเนี่ยนะฮะ
ปัจจุบันนี้นะครับยาฟาวิพิราเวียในไทย

สั่งซื้อมาจากประเทศญี่ปุ่น

อย่างที่บอกไปนะครับประเทศญี่ปุ่นคือประเทศผู้ผลิตต้นแบบ ค่ะ
เขาก็นี่เต็มเลย

เพราะเป็นประเทศผู้ได้รับลิขสิทธิ์จากญี่ปุ่น
ถ้าเราสั่งซื้อมาเอามาเข้าบ้านเราเนี่ย
ราคาเม็ดหนึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท

เฉลี่ยใช้ยาประมาณห้าสิบเมตร

ทีนี้คุณผู้ชมเราคูณตัวเลขให้เห็นเห็นไหมคะ
ต่อคนใช้ยาห้าสิบเมตรเม็ดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท
แปลว่าผู้ป่วยหนึ่งคนเนี่ยนะ
จะใช้ยาค่ายาประมาณ หกพันสองร้อยห้าสิบ บาท
ใช่ครับอันนี้ถ้าเราจ่ายเอง

องค์การเพศรัชกรรมสามารถที่จะผลิตได้เอง
ถ้าอนาคตผลิตได้เองแล้วนะครับ
ก็จะตกเฉลี่ยเม็ดละหกสิบบาท
คือราคาครึ่งต่อครึ่งจากการสั่งซื้อ
ใช่ค่ะ จากการนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ
สั่งซื้อมาจากต่างประเทศนำเข้ามาเม็ดละ๑๒๕บาท
แต่ถ้าอนาคตนะองค์การเพศรัชกรรมนะอพผลิตเองได้

ก็ลองเปรียบเทียบกันถ้าคนหนึ่งนะฮะ
ใช้ยาห้าสิบเมตรต่อหนึ่งคอร์ส
ก็ผู้ป่วยหนึ่งคนก็จะใช้ค่าใช้จ่าย
ค่ายาฟาวิคือ สามพัน บาท

ใช่ค่ะทีนี้ดูต้นทุนกันหน่อยดีไหมคะ
เปรียบเทียบต้นทุนเรื่องของการใช้ยาฟาวิพิราเวียกันหน่อยค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราสั่งซื้อจากเมืองนอก
เม็ดละร้อยยี่สิบห้าผลิตเองมันถูกกว่ากันครึ่งนึงนี่เห็นไหมคะ
เป็นตัวเลขเนี่ยคือถูกลงหกสิบห้าบาทเลยนะ
ใช่นะครับนี่แล้วเราลองมาดูซิว่าบ้านเราตอนนี้
ถ้ามีผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน ราย
แล้วก็ต้องมีการใช้ยาฟาวิพิบราเวียกับผู้ป่วยทุกสี
นั่นก็คือตั้งแต่สีเขียวสีเหลืองจนถึงสีแดงนะครับ

ถ้าเราสั่งซื้อเข้ามาจากต่างประเทศนะ
ค่าใช้จ่ายของยาฟาวิอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเจ็ดล้านห้าแสนบาท
แต่ถ้าเราผลิตเองได้ในประเทศไทยนะฮะ
ขอดูตัวเลขใหญ่เลยละกันฮะเอาเต็มจอเลยนะฮะตัวเลขเนี่ยนะครับ
ถ้าเราผลิตเองในประเทศไทยโดยองค์การเพศรัชกรรม
สำหรับผู้ป่วย สี่หมื่นหกพัน ราย
จะราคาใช้จ่ายหนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านบาท

เกือบร้อยห้าสิบล้านบาทนี่คือเป็นเม็ดเงินที่สูงมากเลยนะคะ

ครับคือตอนนี้ในส่วนของการที่ทางประเทศต้นแบบ
ในการผลิตยาก็คือประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ได้ขอจดทะเบียนสิทธิบัตรภายในประเทศเรา
แล้วก็กรมทรัพย์สินทางปัญญาก็พิจารณามานานแล้วเหมือนกัน
จนกระทั่งเมื่อวานนี้นะครับกรมทรัพย์สินทางปัญญา
มีการสั่งปฏิเสธคำขอจดทะเบียนสิทธิบัตรจากประเทศญี่ปุ่น

คือก่อนหน้านั้นทางญี่ปุ่นเขาขอจดทะเบียนสิทธิบัตรว่า
เขาอัดยาพาวิให้มันเม็ดเล็กลงแล้วก็ส่งมาให้ประเทศไทย
เขาเลยขอจดสิทธิบัตรยาฟาวิที่มันมีขนาดเล็กลง
แต่ทีนี้ในส่วนของกรมทรัพย์สินทางปัญญาพิจารณาแล้วนะครับ
พิจารณาแล้วนะฮะก็บอกว่า
ยาที่ญี่ปุ่นขอจดทะเบียนกับบ้านเราเนี่ยขอจดลิขสิทธิ์กับบ้านเรา
มันไม่ใช่ยาที่คิดค้นสูตรยาใหม่
มันคือตัวเดิมแหละแต่ทำให้เม็ดมันเล็กลงแค่นั้น
ใช่ฮะดังนั้นเห็นว่าตรงนี้มันไม่เข้าเกณฑ์
ไม่เข้าระดับที่จะพิจารณาได้
ก็เลยคว่ำคำขอสิทธิบัตรจากญี่ปุ่นนั่นแหละครับ
จึงเป็นที่มาว่าตอนนี้ทางกรมทรัพย์สินทางปัญญา
คว่ำคำขอสิทธิบัตรยาฟาวิพิราเวียและไทยเตรียมผลิตเอง
มาดูเพจกันหน่อยว่าไทยมีความพร้อมในการผลิตเองแค่ไหนนะครับ

ทางองค์การเพศรัชกรรมหรืออพช่วงเดือนมีนาคมปีหกสาม
เขาเริ่มในการที่จะวิจัยพัฒนาและทดลองผลิตยาฟาวิพิราเวีย
ปัจจุบันนี้นะครับในปีนี้มีการทดลองใช้ในอาสาสมัครที่มีสุขภาพดี ค่ะ
แล้วทีนี้ก็ต้องมาเปรียบเทียบประสิทธิผลการใช้กับยาต้นแบบของญี่ปุ่นเขา
และหลังจากนั้นคือแผนการนะครับคือมิถุนายนถึงกรกฎาคมนี้
จะยื่นขึ้นทะเบียนกับออย.
ในระหว่างนี้ในการยื่นขึ้นทะเบียนเราก็ต้องรอว่าทางประเทศญี่ปุ่น
ที่ทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาเราคว่ำสิทธิบัตรไปเนี่ย

ถ้าเขาไม่ขออุทธรณ์ตามกำหนดเวลาหกสิบวัน
แสดงว่ายาฟาวิพิราเวียไม่มีสิทธิบัตรแล้ว
ไทยสามารถที่จะผลิตได้เองนะครับ
ดังนั้นคาดว่าเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อย
ไทยจะผลิตยาฟาวิพิราเวียใช้รักษาเองได้
แล้วกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป
จะขยายการผลิตระดับอุตสาหกรรม
สร้างความมั่นคงทางยาในประเทศ
และที่สำคัญยาเหล่านี้จะถูกกระจายออกมา

อาจจะสามารถส่งขายในภูมิภาคได้อีกด้วย
นี่ครับคุณผู้ชมถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะ
ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องสำคัญอย่างที่บอกค่ะ
ว่าถ้าเกิดว่าโรควิกฤตโควิด๑๙
มันเกิดขึ้นแบบนี้มันเป็นปัญหาที่วิกฤต
ถ้าเกิดว่าเรามีความมั่นคงทางยา
คือสามารถใช้ยารักษาได้แบบปลอดภัยมั่นใจ
แล้วก็ผลิตเองได้โดยที่ไม่ต้องไปสั่งซื้อ
มันจะเป็นข้อดีแล้วก็เป็นประโยชน์

เรารอนะในส่วนของนักวิชาการด้านสุขภาพ
เขาก็รอนะฮะว่าที่เมื่อวานนี้กรมทรัพย์สินทางปัญญาประกาศ

ถ้าทางญี่ปุ่นเขาไม่อุทธรณ์ไทยจะเริ่มผลิตยาได้แล้ว
เสียงสะท้อนของนักวิชาการด้านสุขภาพ

บอกว่าขอเถอะอย่าอุทธรณ์ได้ไหม
อย่างน้อยจะได้ให้เราสามารถผลิตยา

เราสั่งมาอยู่เม็ดละ๑๒๕๑๕๐บาท

เม็ดละหกสิบบาทแล้วเราส่งขายได้ด้วย